คุณผู้ชมคะในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะคะ
ใครที่ยังไม่มีแพลนที่จะไปไหนเนี่ย
วันนี้เรามีกิจกรรมการแสดงดีมาแนะนำคุณผู้ชมนะคะ
เพียงแค่ตีตัวไปที่จังหวัดเชียงราย

ใช่แล้วไปสัมผัสกับทุ่งดอกไม้นะคะ
หมู่มวลดอกไม้แล้วก็บทเพลงเพราะนะคะ
ในงานดอกไม้ของย่าบทเพลงของพ่อค่ะ
เมื่อวานนี้เราได้ฟังเรียกน้ำย่อยกันไปนิดนึงแล้วนะคะ
สำหรับแขกรับเชิญที่มาพูดคุยกับเรานะคะ
ซึ่งในงานดอกไม้ของย่าบทเพลงของพ่อค่ะ
จัดขึ้นโดยบริษัทบุญรอดเบเวอรี่จำกัดนะคะ
เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
คุณผู้ชมนะคะจะได้พบกับการบันเลงบทเพลงพระราชนิพล
และบทเพลงแห่งความประทับใจค่ะ
เลงโดยวงบางกอกซิมเฟอร์นี่ออเคสตรานะคะ
ดิกซี่แลนด์ บิ๊กแบนและออลสตาร์ค่ะ
ขับร้องโดยศิลปินกว่าสองร้อยชีวิตเลยนะคะ
ตลอดการจัดงานทั้งสิ้นสามวันเต็มค่ะก็คือ
เริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะวันศุกร์ค่ะ
แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะสามวันด้วยกันนะคะ
เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ฟังว่าอย่างวันศุกร์
วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ก็คือวันนี้นะคะจะเป็นศิลปินแนวป๊อปค่ะ
ก็คือป๊อปเดย์เขาเรียกแบบนี้นะครับ
ก็จะนำมาด้วยคุณแน้มรณเดชฟิล์มบงกฎฮิวโก้
วงซิลวงพอร์ตแล้วก็เพลย์กราวค่ะ
ส่วนในวันที่สองนะคะวันเสาร์ที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนค่ะ

กิจเดอะวอยซ์ค่ะแล้วก็หนุ่ยนันทการนะคะ
ส่วนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนค่ะ
พี่บูรินค่ะแล้วก็วงวีทรีโอนะคะ
รวมไปถึงสายลูกทุ่งอย่างน้องเป่าปาวลีก็มานะคะ
นี่ก็เป็นเพียงรายชื่อศิลปินคร่าวแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะไปชมงานนี้นะคะ
ก็ไปกันได้เลยกับงานดอกไม้ของย่าบทเพลงของพ่อ
จัดขึ้นที่สิงปาร์คเชียงรายนะคะ
งานจะเริ่มต้นตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกา
และที่สำคัญนะคะเข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ